สวัสดียามเช้าครับเช่นเคยครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะครับตอนนี้หลายจุดหลายพื้นที่ในเมืองไทยของเราครับต้องเตรียมรับมือกันดีๆเพราะว่าตอนนี้เองครับใครที่จะวางแผนเดินทางโดยเฉพาะสุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้เป็นวันหยุดยาวด้วยนะครับทั้งพื้นที่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรวันนี้อยากให้
ตามกันดีๆนะครับเริ่มต้นวันนี้ครับกับภาพถ่ายดาวเทียมครับซึ่งแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นในเมืองในของเราจะสังเกตว่าวันนี้เองกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นนั้นยังคงบางตานะครับจึงทำให้ในระยะนี้แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้าเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นแบบนี้จึงทำให้ลักษณะท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งเมฆบนท้องฟ้าแทบจะไม่มีนะครับแสงแดดในช่วงกลางวันค่อนข้างร้อนแรงเป็นพิเศษที่เป็นแบบ

สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับในช่วงวันอาทิตย์ต่อเนื่องวันจันทร์อังคารหน้า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยก็คือจะมีมวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอกถือว่ากำลังแรงเลยทีเดียวนะครับซึ่งมีการคาดการณ์ว่ามวลอากาศเย็นระลอกนี้จะมีการแผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว จะสังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินเนี่ยนะครับมีการแผ่ลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ทางตอนบนของพื้นที่ภาคเหนือนะครับแถวบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงรายเชียงใหม่
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนจุดที่หนาวเย็นจริงตอนนี้ยังอยู่นอกประเทศอยู่นะครับ
ส่วนในช่วงกลางวันครับอาจจะต้องเตือนหน่อยสำหรับใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งพนักงานออฟฟิศที่จะต้องออกไปทานข้าวในช่วงกลางวัน
ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวจะสังเกตว่าในบริเวณตอนกลางครับ
ซึ่งก็ถือว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับประกอบกับหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
อาจจะ มีเจอเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้นะครับ
ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษ

จากการตรวจสอบก็พบว่ายังคงทรงเหมือนเดิมนะครับ
อุณหภูมิในช่วงเช้ากับช่วงค่ำยังคงเย็นสบายครับ
ต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียตครับ

พื้นที่สีน้ำเงินจะสังเกตว่าตอนนี้เริ่มแผ่เข้ามาแล้วนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนบน
สังเกตแถวลาวแถวเวียดนามเนี่ยนะครับ
เป็นเลขตัวเดียวแล้วหลังวันพฤหัสบดีก็ต้องลุ้นกันไปอีกทีนึงนะครับว่า
เราจะมีโอกาสที่จะได้สัมผัสอุณหภูมิเลขตัวเดียวในบริเวณทางตอนบนหรือเปล่านะครับ
นี่คือภาพรวมครับเรื่องของอุณหภูมิความเย็น
ทีนี้มาดูเรื่องของปัจจัยอื่นเรื่องของกลุ่มก้อนเมฆกันบ้างนะครับว่า
หลังจากนี้ไปเป็นอย่างไรนี่คือการคำนวณสถานการณ์เมฆหลังจากนี้สองวัน
พบว่ากลุ่มก้อนเมฆยังคงโล่งนะครับส่วนใหญ่นั้นกลุ่มก้อนเมฆยังคงพัดไปทางทิศตะวันออกนะครับ
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวขึ้นในบริเวณฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับ
ซึ่งตอนนี้เองก็คาดการณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้
ก็จะค่อยสลายตัวไปในที่สุดนะครับแล้วก็จะไม่มีบทบาทต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยของเรา
แบบนี้เองก็จะทำให้เรื่องของมวลอากาศเย็นนั้นสามารถที่จะไหลลงมาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่
จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปยังไง

สามารถที่จะติดตามได้ที่นี่ทุกวันนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ